ใช่ค่ะมาเริ่มเรื่องแรกเป็นเรื่องของคนสวยคนนี้กันดีกว่าค่ะ
ซุปตายืนหนึ่งพี่อ้ำพัชราภานั่นเองนะคุณผู้ชมนะ

ลงภาพไหนอะไรยังไงก็สวยค่ะ
แล้วบอกเลยว่าโพสต์ท่าประจำเป็นคาแรคเตอร์
หาใครเทียบยากมากจริง

นั่นก็คือท่าโพสต์แบบว่าตาปลือจือปาก

ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันรัวเลย

แล้วก็กระโปรงรัดรูปแม่อ้ำเอาอยู่จริง

ที่ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำอะไรเลย

ท่านี้ต้องให้แม่อ้ำโพสต์เท่านั้นจริง

บอกเลยดาเมดทะลุทะลวงไปถึงไหนตอนไหน
จากภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยขอรวมมหากับ
ตาปรือจือปาก ของพี่อ้ำนะเอามาให้ดูกันแบบช็อตต่อช็อตกันเลย เออ
ภาพแรกมาภาพนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาสมเป็นนางเอกสุดฮอตของวงการนะคุณผู้ชมนะ
ทั้งท่าโพสต์ฟีลิ่งต้องบอกเลยว่ามันได้
ไฟลุกสุดเป็นภาพนี้นะคะขึ้นปกนิตยสารลิฟต์ค่ะ

นานมากแต่ว่าเป็นกระแสแบบที่หลายคนฮือฮานะว่า
ยุคนั้นแบบนางเอกแหวกแนวความเปรี้ยวมาเลย
ถ้าโพสต์อันนี้บอกเลยว่ายังคลาสสิกอยู่นะจ๊ะ
ใช่ค่ะมาดูต่อกันภาพที่สองค่ะร้อนแรงไม่แพ้กันค่ะ
และผมปลิวสยายเพิ่มความเซ็กซี่เบา
แต่ความจือปากนั้นยังคงเป็นเอกลักษณ์ค่ะ

เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เอง
สวยอินเตอร์สุดๆไม่ต้องทำอะไรมาก
คงคอนเซ็ปต์ตาปลือจือปากร้อยคะแนนเต็มไม่มีหักจ้า
เออลองดูแม้เผื่อว่าเราจะสวยแบบพี่อ้ำ
เคล็ดลับง่ายกลอสฉ่ำตาปลือจือปาก

ง่วงไหม เออน่าจะง่วง ไม่ได้อะลองแล้ว

ไปท่าทางเขาจะไม่ห่วงนะคะถ้าใครไปทำตามบ้างก็ได้นะจ๊ะ